ไปนะ
ไม่ออก

ไม่ต้องดูเราช่วยกันกิน

ต้องไปแล้ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

โอเคครับ

ยูเทิร์นแล้วซอยแรกก็น่า คือร้าน

โอ้โห คว่ำครับ คว่ำครับ

เราต้องตามเขาเราทันเราทัน

ร้านโย่งราดหน้าหมูอึ๋ม ราดหน้าร้านเด็ดดังในย่านคลองเตยต้องนึกถึงร้านนี้
ด้วยสูตรราดหน้าของที่ร้านเป็นสูตรเก่าของตระกูลที่เปิดขายมากว่า ยี่สิบ ปี
เพราะจุดเด่นเรื่องความพิถีพิถันในการเลือกวัตถุดิบคุณภาพ
ใช้ซีอิ๊วขาวแทนซีอิ๊วดำและน้ำปลาเพราะจะไม่มีกลิ่นคาวปลา
ผนวกกับสูตรราดหน้าของตระกูลที่ทำให้ลูกค้าพูดต่อๆกันและขายดีอย่างปัจจุบัน
ทีมพี่ภาคกุ้งนะครับ ลงเงินไว้ เจ็ดร้อย บาท เมนูราดหน้าหมี่กรอบครับ ราคา ห้าสิบ บาท
เมนูราดหน้าหมี่กรอบ
เนื้อหมูนุ่มชิ้นใหญ่และหนาที่หมักด้วยสูตรพิเศษ
เคี้ยวได้เต็มปากเต็มคำ
รสชาติของเนื้อหมูเวลาเคี้ยวเข้าไป
จะได้กลิ่นพริกไทยหอมฟุ้งขึ้นมา
บอกเลยว่าอร่อยสุด
ดีเลยเส้นดี

เฮ้ยโอ้โหย ไปเร็วไปเร็

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย บาท

มาแล้วมาแล้ว อะไร

ร้อยเจ็ดร้อย ของเราเท่าไหร่ โอเค ยินดี เจ็ดร้อย พันแปด

โอ้โหมาเลยครับ
ทีมพี่กอฟนะครับลงเงินไว้ พันแปดร้อย บาท
เมนูราดหน้าหมี่กรอบราคา ห้าสิบ บาท
จะได้ทานทั้งหมด สามสิบหก ชามครับ

รัดหน้าสู้อยู่รัดหน้าสู้อยู่

ผมอยากให้คุณทั้งสองคนช่วยกันคิดและพูดออกมานะครับ
ว่ากิจกรรมก่อนนอนของคุณ มีอะไรบ้าง
ทั้งหมด เจ็ด หัวข้อครับ

ปิดไฟ ทาครีมทาครีม ได้ปิดไฟ
ครีมเออเออคุณคุณกอดแฟน
กอดแฟน กอดแฟนก่อนนอนมีความ
ได้ได้ ชาร์จแบตโทรศัพท์ครับ

ปิดทีวีเพราะว่าเราต้อง sleeping นะฮะ
เอ่อเปิดแอร์ เปิดเปิดแอร์

ผมจะลดให้ครึ่งหนึ่งครับ

ของผมเหลือสิบแปดครับของผมเหลือสิบแปดครับ
โอ้ยตายตาย ตายไอ้โบเอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ

จริงพี่จริงจริงกินได้พี่กินได้ขอบคุณนะพี่
เลยเร็วเร็ว กินเลยกินเลยพี่

นั่งไปชั่วโมงกว่าแล้ว

ไม่ไหวแล้วอะ ไป ไปคุณ โอ้โหยืนดีโอ้โห
นี่เหลืออีกคนละจาน ยังไงดีพี่ยังไงดี
ก็ต้องกินอะ ไปลุย

โอ้หมดแล้วพี่ทำอะไรของพี่อะ ฮะ
ใส่ทำไมอะ โอ้โหใส่พริกไทยแกล้งอย่างนี้เหรอ? พี่เลี่ยน
พี่ไม่ไหวพี่เลี่ยนอะ กินเลย